พูดถึงความพร้อมของทีมชาติไทยเดี๋ยวเจอกับอินโดนีเซียบุกไปเยือนในวันอังคารนี้นะครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีถ่ายท่อสดตั้งแต่ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป
คุณเกือกชัยคุณโทผู้สื่อข่าวของเราเขาเดินทางไปถึงที่นั่นแล้วนะครับ
แล้วก็มีการดูบรรยากาศการฝึกซ้อม
อากิระนิชิโนเนี่ยเน้นย้ำเลยนะครับว่าให้เกมรับของทีมไทยต้องระวังหัวหอกอินโดนีเซีย

หลังจากที่ทัพนักฟุตบอลทีมชาติไทยเดินทางมาถึงประเทศอินโดนีเซียในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ทางอากิระนิชิโนะก็ให้นักฟุตบอลทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกทันที
ก่อนที่จะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ สิบ กันยายนนี้ครับ
เป็นครั้งแรกทันทีหลังจากเดินทางมาถึง
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันที่ สิบ กันยายนนี้
โดยการซ้อมวันแรกกุญสือชาวญี่ปุ่นได้ให้นักเตะฟื้นฟูสภาพร่างกายเท่านั้น
เพราะอยากให้นักเตะมีสภาพร่างกายที่พร้อมเต็มที่ในวันซ้อมแท็กติกการเล่นจริง
ที่จะใช้พบกับอินโดนีเซียในวันต่อไป
ทางนี้นิชิโนได้กล่าวว่าการเจอกับอินโดนีเซียถือว่าเป็นเกมสำคัญ
ซึ่งขณะนี้ยังพอมีเวลาเพื่อทำให้ทีมพร้อมที่สุด
ส่วนการเจออินโดนีเซียนั้นหลังจากที่ได้รับข้อมูล
พวกเขามีกองหน้าที่อันตราย
ขณะที่อานนท์อมรเลิศศักดิ์ที่ถูกเรียกมาแทนทิติพันธ์
พ่วงจันทร์และพีรดลฉ่ำรัศมีที่เจ็บไปก่อนหน้านี้
กล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่โค้ชเลือกเข้ามาติดทีมในแมตช์สำคัญในเกมนัดนี้ ก็จริงๆก็อยู่กับทีมมาอยู่แล้วครับก็แต่ว่าเป็นแบบ backup มากกว่าแต่ทีนี้พอมี
ค้ชเราเรียกเรียกเรามา แทนก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างนี้ครับที่ได้กลับมารับใช้ชาติอีกครั้ง โดยเกมนัดนี้ช่องไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสดในวันที่ สิบ กันยายนนี้
เริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย ก็เน้นย้ำนะครับเวลาใน
การถ่ายทอดสดจะเริ่มเข้าสัญญาณในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับเดี๋ยวมาดูวิเคราะห์เกมกันก่อนสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะคิกออฟในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับเน้นย้ำนะครับว่าถ่ายทอดสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีเท่านั้นณขนาดนี้นะครับเพราะว่าสัญญาณในการออนไลน์เนี่ยยังไม่มีการยืนยันใดๆทั้งสิ้นนะครับชมสดหน้าจอไทยรัฐทีวี